เรื่องที่จะต้องดูกัน

เฮ้ยเพราะว่าไปเจออยู่ที่ที่หนึ่งคุณผู้ชมครับ
ที่จังหวัดกำแพงเพชรยังไง
ที่นี่เขาไปเจอกับบ่อน้ำบ่อหนึ่ง
แล้วเจอกับคลื่นแปลกประหลาด
แล้วก็เจอกับตัวอะไรก็ไม่รู้มันแหวกว่ายอยู่ข้างใน

เอาลองไปดูแล้วพิจารณาด้วยกันว่าลักษณะมันคล้ายกับอะไรนะครับ
นี่คือภาพถ่ายที่ชาวบ้านวังไม้แดงอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร

เพราะว่าจังหวะที่เห็นเนี่ยมันไม่ทันจริง

คือดูจากรูปนะ

คือเห็นมันดำผุดดำไหว้อยู่กลางสระน้ำเก่าท้ายหมู่บ้าน

เพราะว่าที่ตรงนี้เขามีรูปปั้นพญานาคไว้ด้วย
แล้วชาวบ้านเขาก็เชื่อกันเหลือเกินนะครับว่านี่คือพญานาค
เหตุผลเพราะว่าห้าปีที่แล้ว

เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมา

คือห้าปีก่อนนู้นนะชาวบ้านเขานั่งเล่นน้ำอยู่ตรงสระตรงนี้

ไม่ใช่ตกน้ำเขาบอกว่าอยู่มีน้ำพ่นฟุบเข้ามาใส่ชาวบ้านที่นั่งอยู่

ทีนี้ล่ะในเหตุการณ์เมื่อห้าปีที่แล้ว

หมอดูบอกว่าในสระมีพญานาคอาศัยอยู่
ด้วยความเชื่อเขาก็ไปกราบไหว้กัน
ไปขอเลขเด็ดในห้าปีนั้น

เฮ้ยก็ถูกกันทั้งอำเภอ
ไม่ใช่เธอคนเดียวนะรู้ไหม
เรียกได้ว่าได้โชคได้ลาบในงวดนั้นห้าปีที่แล้วนะ
แต่ทีนี้ พอจบจากเหตุการณ์นั้นเขาสูบน้ำออก

ทีนี้น้ำมันก็กลับมาเต็มเหมือนเดิม
เขาก็เชื่อแล้วล่ะว่าทีนี้ไม่น่าจะมีปลาแล้ว
เพราะว่าสูบน้ำออกจับปลาไปหมดแล้วนี่

อืมทีนี้แหละคุณผู้ชมครับ
เมื่อวันอาสาฬหบูชาที่ผ่านมาแล้ว ก็วันเข้าพรรษาด้วย ค่ะ
ทีนี้ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ชาวบ้านเขาไปถ่ายรูปแล้วเจอ
เจอกับภาพนี้นี่คือภาพในปัจจุบันนะ
ภาพล่าสุดนะ ภาพเมื่อสอง ไม่ใช่เมื่อห้าปีที่แล้วนะ
เออเขาก็เลยเชื่อกันครับว่าเอาล่ะ
วนมาครบห้าปีแบบนี้มาให้โชคให้ลาบแน่เลย
ชาวบ้านเขาก็เลยไปกันเต็มสระ
ไปกราบไหว้ขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์กัน

เป็นสิ่งที่เขาเล่ากันมาผมก็เลยเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันอีกที
ว่าที่กำแพงเพชรที่แห่งนี้เขาเจอเรื่องแปลกแบบนี้นะ
ใครเคยเห็นสัตว์แบบนี้

มันดูไม่ชัดดูไม่ออกว่าเป็นตัวอะไรกันแน่
จะเป็นปลาไหมหรือว่าเป็นสัตว์อื่นครึ่งบกครึ่งน้ำ
หรือเปล่าหรือจะเป็นอะไรอันนี้ไม่แน่ใจจริง
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะว่ากันไปนะคะ